ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเรื่องของการบีบแตร่เตือนเนี่ย

บอกว่าถูกวัยรุ่นสามคนที่อยู่ในรถกระบะตู้ทึบอะค่ะ
รุมกระทืบเหตุผลเกิดจากการที่เขาบีบแตร่เตือน

ไปดูเหตุการณ์แล้วก็ไปดูสภาพคนเจ็บด้วยค่ะ
มาสามคนเขาก็ถามผมว่าเฮ้ยมึงบีบแต่ทำไม
บอกมึงบีบแต่ทำไมแล้วอยู่ดีเขาก็ปาดหน้าผมมา

ผมก็ตั้งขาตั้งข้างตั้งขาตั้งข้าง
ผมก็เดินเข้าไปที่ฝั่งคนขับ
ไอ้ฝั่งคนขับเขาก็เดินลงมาเดินลงมาถามผมว่า เฮ้ยมึงบีบแต่ไงผมบอกว่าเอ้าพี่แล้วพี่จอดขวางแล้วผมจะไป
ผมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยไอ้สองคนที่นั่งฝั่งซ้อนอะมันก็วิ่งลงมาวิ่งลงมาเตะผมวิ่งลงมาต่อยผม
ก็คือว่าคนอะมันไม่มีทางสู้แล้วอะตอนที่ผมล้มลงอะพวกคุณลุมเตะผมอะลุมเตะเข้ามาที่หน้า
คุณคิดว่ามันเท่นักหรอวะ คนไม่มีทางสู้แล้วอะเจ็บใจจัด
ลองเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณมั่งดิคุณจะรู้สึกเลย
คุณผู้ชมดูหน้าเขาสิ หน้าคนเจ็บอะ ตาปูดบวมแบบเนี้ยโอ้โห
นี่นี่สภาพเดิมเขาหน้าเขาเป็นยังไงเนี่ย
กระดูกโหนกแก้มร้าวนะแล้วมันม่วงแบบตาปูดบวมปิดแบบนี้เลยนะคะ
ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสิบเอ็ดตุลาคม
สี่แยกไฟแดงโปะหมอที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาค่ะ ตอนที่รถกำลังติดไฟแดง
ภาพนี้นะคะจู่กระบะตู้ทึบแซงขึ้นมาที่เลนขวาสุด

ทำท่าเหมือนจะรอไฟเขียวแล้วก็เบรกกระทันหัน
รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายเขาขี่ตามมาเกือบเสียหลักล้ม
เขาก็เลยบีบแร่เตือนรถกระบะตู้ทึบคันนี้
แต่หลังจากเหตุการณ์ตรงนี้สิคะคุณผู้ชมค่ะ
กลุ่มคนขับรถกระบะมากันสามคน

ผู้เสียหายก็เลยโดนรุมสามต่อหนึ่ง

แล้วสภาพก็คืออย่างที่เห็นว่าตาปูดบวมอย่างนั้นนะคะ

ล่าสุดวันนี้เราส่งคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเรา
ไปที่สถานีตำรวจภูทรทุ่งลุงนะคะไปคุยกับคนเจ็บ
นายชุติพลบุญไทยกลางอายุยี่สิบเจ็ด
เขาบอกว่าวันนี้มาเจอกับตำรวจเพื่อไม่ให้ปากคำเพิ่มเติม
ชุติพลบอกว่าวันนั้นกำลังขี่รถจักรยานยนต์มาในเลนซ้ายสุด
ก่อนจะถึงไฟแดงมีรถกระบะใส่หลังคาด้านหลังเปลี่ยนเลนแล้วก็เบรกกระทันหัน
จนเขาก็ต้องเบรกกระทันหันเพราะไม่อย่างนั้นก็จะไปชนท้าย
แล้วก็เลยบีบแร่เตือนไปสองครั้งรถกระบะก็พยายามที่จะขับไปปาดหน้า
คนขับลงมาด่าว่าบีบแตรทำจุดจุดจุดอะไร แล้วก็มีคนที่นั่งอยู่บนรถกระบะ
ลงมาอีกสองคน ตัวคนเจ็บบอกว่าผมตอบไปแค่ว่ามาจอดรถขวางทำไม ครับ
แต่สามคนนี้มารุมเลยนะคะตอนนั้นไม่ทันสังเกตด้วยว่าสามคนนี้
เขามีอาวุธอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่โดนรุมอะ
ตามันปิดแล้วมองไม่ค่อยเห็นแล้วถูกเตะถูกต่อยเข้าเบ้าตาหลายรอบมาก
เหมือนแบบเน้นเข้าที่ตาเขาเลยอะตาก็เลยมองไม่เห็น
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไม่เคยเห็นหน้าสามคนบนรถกระบะมาก่อน
เลยอยากจะถามอะนะคะว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้ อยากให้ออกมารับผิดชอบ
ตัวคนเจ็บบอกว่าผมต้องหยุดงานไปสามวันนะเพื่อรักษาตัว
ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ตอบโต้อะไรคนเจ็บบอกว่าผมมีลูกเล็ก
สองขวบกับสามเดือนเนี่ยลูกเล็กสองคนเนี่ย
ผมมีภรรยาที่ต้องเลี้ยงดูผมเป็นเสาหลักของครอบครัว
จะไปสู้เขาทำไมจะไปเอาเรื่องเขาทำไม
แต่ผมต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์เพราะว่าเขาไม่รับผิดชอบอะไร
แล้วดูสภาพผมสิ ส่วนประเด็นที่มีคนวิจารณ์ถึงรอยสักของเขาอะนะคะ
โอ้โหมีรอยสักเต็มตัวหรืออะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจนะ
ทุกวันนี้ถึงเขามีรอยสักเขาก็ทำมาหากิน
แล้วก็ไม่เคยไปทะเลาะอะไรกับใครด้วย
บีบแค่ปีนปีน อยู่เท่านี้พี่ผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาไม่
ไม่มีอะไรแล้วก็คือจนเขามาประกบด้านข้างเอากระจกลง
และคนที่ซ้อนมาฝั่งซ้ายก็บอกว่าบีบแต่ทำไม
ก็คือบีบแต่ทำไมแล้วก็ปาดปาดเหมือนจะตบผมให้หล่นข้างทาง
ผมก็เบรกเบรกแล้วผมก็จอดรถจอดรถตั้งขาตั้ง
คนขับก็รีบปิดประตูเดินรีบเดินลงมาหาผม
บอกบีบแต่ทำไมผมบอกเอ้าแล้วพี่จอดขวางผมแล้วผมจะไป
สองคนวิ่งมาได้ก็ใส่ใส่ผมจากข้างหลังเลยครับ
คืออยากให้เรื่องมันไปถึงเจ้าตัวเขาครับอยากให้เจ้าตัวเขามารับ
รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำเพราะว่าผมต้องทำงานทุกวันนะพี่
ก็คือต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวพี่
แล้วตอนนี้ผมหยุดงานไม่รู้ว่าอีกกี่วันนะพี่กว่าจะได้ทำงาน
ครับหยุดมากี่วันแล้วครับหยุดสามวันแล้วพี่
แล้วผมหาเงินคนเดียวลูกลูกอ่อนคนเล็กก็เพิ่งได้สามเดือนเอง
แฟนก็ยังทำงานไม่ได้ คุณผู้ชมครับ
ภรรยาของคนเจ็บค่ะนางสาวสรรญามั่นสุขอายุสิบเก้า
ภรรยาบอกว่าโอ้โหดูพอเห็นสภาพสามี
ก่อนที่จะโดนรุมทำร้ายคือภาพซ้ายมือนะคะ
หลังจากโดนรุมทำร้ายคือภาพขวามือนะคะ
ภรรยาบอกว่าเห็นสภาพสามีแล้วโอ้โหช็อกเลย
ดูไม่ได้เลยบนถนนรอยเลือดเต็มไปหมดดูสิคะ
บวมมากหน้าไม่เหมือนเดิมเลยบวมจนแบบแทบจะเป็นคนละคน
ภรรยาบอกว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะคือตอนนี้ยังไม่ได้จ่าย
เพราะว่าเข้ารับการรักษาในแผนกผู้ป่วยฉุกเฉิน
แต่อยากให้คู่กรณีมารับผิดชอบเพราะว่าตอนนี้สามีเธอก็ไปทำงานไม่ได้

ตกใจค่ะช็อกเหมือนกันเพราะว่าเลือดเต็มเต็มถนนเลยอย่างเงี้ย
เลือดแล้วหน้าเขามันบวมแล้วก็เลือดเต็มหน้าอย่างนี้พี่
ตกใจเหมือนกันก็ก็ถามแต่ถามหมออย่างเดียวว่าต้องมีอะไรไหมต้อง
คือหัวจะเป็นอะไรไหมเพราะช้ำหมดเลยไงพี่หัว
ก็ขอให้มารับผิดชอบในที่ทำพี่เพราะว่าตอนนี้ก็ขาดรายได้
เพราะว่าเขาทำงานอยู่คนเดียวไงเพราะหนูต้องเลี้ยงลูกสองคนด้วยพี่
แล้วนี้ก็ขาดรายได้เยอะมากต่อแต่ละวันนะพี่
ซึ่งถ้าเปิดเป็นเมื่อก่อนย้อนไปคุณซาเนี่ย อาจจะต้องแบบมีการตามไปเอาคืนแต่ตอนนี้คือเขาเปลี่ยน ใช่
ใช่ค่ะเขาต้องแบบเหมือนตามเราคืนอะไรอย่างนี้
แต่วันนี้เขาบอกแล้วว่าให้เขากลับมาใช้ชดใช้สิ่งที่เขาต้องชดใช้
ไม่เอาคืนไม่เอาอะไรเพราะว่าเอาคืนกันไปคืนกันมาก็มันไม่มีอะไรดีขึ้นพี่
จากนั้นนะคะนายชุติพลก็พาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่ถูกทำร้ายอะค่ะ
ตรงนั้นก็มีบ้านเรือนของชาวบ้านอยู่นะคะ
แล้วก็ชี้ให้ดูที่พื้นถนนยังมีคราบเลือดหลงเหลือให้เห็นอยู่
ซึ่งที่ถูกทำร้ายอยู่ห่างจากสี่แยกที่เกิดเรื่องในช่วงแรกประมาณกิโลนึง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นเลยว่าคนในรถกระบะสามคนรุมทำร้ายคนเจ็บ
แล้วก็ได้ยินเต็มเลยว่าสามคนที่มารุมทำร้ายเขาเนี่ยนะ ทำร้ายไปด้วยพูดไปด้วยว่ากูหมั่นไส้มึง แบบนี้นะคะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเอาจริงตอนนั้นทำได้แค่ตะโกนห้ามว่าพอแล้วพอแล้ว
เพราะทนเห็นสภาพนายชุติพลไม่ไหวแล้วอะ
แต่ทั้งสามคนเนี่ยนะรุมทำร้ายเขาเหมือนแบบเอาจนหนำใจอะเอาจนหนำใจ แล้วก็ขับรถกระบะออกไป ก็ได้ยินมันไส้มึงว่ะมันไส้มึงว่ะเขาก็เตะเตะเอาเลยแล้วก็พอแล้วอย่าทำกันเถอะพอแล้วก็ได้พูดเบาๆนั่นแหละ แล้วมาก็ไปช่วยเขาปฐมพยาบาลพอหลังจาก ไปแล้ว เขาก็บุบ บับบุบบับแล้วไอ้คนที่มันห้ามแล้วก็ดึงกันขึ้นไปขึ้นไปบุบบับบุบบับแล้วเขาก็ไป
กันเลยเขาเตะสุดท้าย ตอนนั้นกลัวไหมฮะกลัวไหมกลัวไหม ก็กลัวแต่สงสารเขามากกว่า
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะตำรวจบอกว่าก็จะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางอะค่ะ
แล้วก็ดูทะเบียนรถของผู้ก่อเหตุ
หลังจากนั้นก็จะเรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ ครับ
คือคนเจ็บบอกว่าข่าวนี้พอโพสต์ลงในโลกโซเชียลอะคนเจ็บเองก็เหมือนกับว่าถูกตั้งคำถามว่าโอ้โห
แล้วดูคนเจ็บคนนี้รอยสักเต็มตัวไปหมดเลยไปหาเรื่องอะไรเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เขายืนยันว่ารอยสักมันก็เรื่องหนึ่งนะแต่เขาเป็นคนทำมาหากินมีลูกมีเมียไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรใครเลย
คือการที่เขาจะศักดิ์ในร่างกายเนี่ยจะเป็นศักดิ์อัคระหรือว่าสักลายสีสันต่าง
มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเป็นคนเกเรอะไรนะฮะ
ก็เนี่ยค่ะอย่าตัดสินคนจากภายนอกอะไรแบบนี้
หลายคนที่เขาชื่นชอบศิลปะนี่เขามีใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าคันนั้นน่ะ
รุมทำร้ายเขาอย่างนี้โอ้โหมันก็เกินไปหรือเปล่าใช่ไหม
ถ้าเหตุการณ์สืบเนื่องจากเรื่องบีบแตรจริงนะโอ้โห